คุณผู้ชมคะจากสองหนุ่มนนทบุรีเดี๋ยวไปดูสองสาวที่อายุทยากันบ้าง
นี่ก็ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์กันมานะคะขับมาด้วยความเร็วแหกโค้งพุ่งชนเกาะกลาง
แล้วคนซ้อนเนี่ยกระเด็นเกือบโดนรถผู้ว่าเหยียบไปดูนาทีชีวิตนี้กันค่ะ
คุณผู้ชมดูสิคะรอดแบบบุดหวิดมาก ใช่ กระเด็นมาเลยอะ โอ้ย
แล้วนี่คือเกือบโดนรถผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเหยียบนะคะ
นี่คือกล้องหน้ารถของทางผู้ว่านะคะขับมาตามถนนอโยธยา
เมืองนครศรีอยุธยาตามปกติแบบนี้แหละจนกระทั่งถึงช่วงโค้งปรากฏว่ามันมีรถของนักศึกษาสาวสองคน
ขี่มาจากเลนฝั่งตรงข้ามมาค่ะแล้วก็เสียหลักพุ่งชนเกาะกลางจนกระทั่งร่างคนซ้อนเนี่ย
กระเด็นข้ามมาแต่ว่าเคราะห์ดีที่รถผู้ว่าเบรกได้ทัน
ทีนี้ทางด้านของนายนิวัฒน์รุ่งสาครหรือว่าผู้ว่านะคะผู้ว่าเมืองนครศรีอยุธยา
ท่านก็ได้มีการประสานนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วก็จากการพูดคุยทราบว่า
สองคนนี้เหมือนพยายามที่จะขับรถเนี่ยรีบไปทำงานในเมืองไปทำธุระในเมือง
อย่างนั้นก็เลยขับขี่ด้วยความเร็วโดยที่ผู้ว่าก็บอกว่าฝากเตือนด้วยนะ
ใครที่ขี่รถในพื้นที่ชุมชนเมืองอะไรแบบนี้ก็ควรจะใช้ความระมัดระวังสวมหมวกกันน็อกกันด้วย
เบื้องต้นตอนนี้อาการทั้งสองคนปลอดภัยนะคะเพราะว่าได้รับบาดเจ็บแค่ที่แขน
แล้วก็ที่ใบหน้าเล็กน้อยนะคะ โชคดีที่สวมหมวกกันน็อกนะครับ